หลังจากที่ฝนตกหนักตลอดใช้คำว่าตลอดเลยละกัน
ทั้งคืนที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงครึ่งจนถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนประชาชนอีกแล้ว
ว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เกิดโอกาสมีฝนฟ้าขนองในช่วงบ่ายจนถึงค่ำค่ะ
ออกมารายงานเบื้องต้นนะครับว่าน้ำบนถนนสายหลักนั้น
ตอนนี้ก็แห้งกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่ว่าในซอยยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่บ้าง
กรุงเทพมหานครเปิดเผยนะครับว่าหลังเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีฝนตกหนักนานกว่า สอง ชั่วโมง
ทำให้มีน้ำรอการระบายในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลายจุดทีเดียวครับ เช่นถนนงามวงวานทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออก
ถนนพหลโยธินขาออกจากแยกเสดาไปจนถึงแยกเกษตรครับส่งผลให้รถเล็กนั้นสัญจรลำบาก
แยกรัชดาลาดพร้าวนะครับตลาดห้วยขวางถนนรามคำแหงบริเวณปากซอยรามคำแหงสิบสองก็มีน้ำท่วมขังนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้านะครับในถนนสายหลักได้มีการระบายน้ำแห้งหมดแล้วโดยจุดสุดท้ายระบายแล้ว
เสร็จในเวลาตีสามครึ่งครับแต่อาจจะมีน้ำขังในซอยอยู่บ้างในบางซอยส่วนอุปสรรคแล้วก็ปัญหาที่ทำให้การระบายน้ำช้าส่วนหนึ่งก็ฝนตกหนักมากทีเดียวโดยเฉพาะในเขตลาดกระบังแล้วก็ประเวศครับ
ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำกับมีฝนตกหนักบางแห่ง
และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่เตรียมรับมือกันให้ดีนะครับ
ทั้งนี้หากพบปัญหาน้ำขังรอการระบายสามารถแจ้งไปที่ศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วม
กรุงเทพมหานครนะครับหมายเลขโทรศัพท์จดไว้เลยครับ